เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานักแสดงสาวแพทณปภาได้ออกมาเปิดใจอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ
หลังจากมีภาพร่วมอยู่ในเหตุการณ์คลิปเฉา
โดยยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกายคู่กรณีค่ะ
นักแสดงสาวชื่อดังแพทณปภาตันตระกูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ
และมีการโยงถึงประเด็นชู้สาวว่าเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทกันในครั้งนี้
นักแสดงสาวยืนยันว่าไม่ได้ตบตีเพราะเรื่องอดีตแฟนหนุ่มของเธอ
แต่คู่กรณีตั้งใจนัดออกมาเจรจา
เพราะไม่พอใจหลานสาวของเธอที่พูดจาไม่เหมาะสม

จนกระทั่งเรื่องบานปลายเกิดการทะเลาะวิวาส
ตามข่าวที่เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้
แต่ก็ยืนยันค่ะว่าไม่ได้เป็นการรุมทำร้าย
หรือว่าจ้างใครให้มาทำร้ายร่างกายคู่กรณี

ผู้กำกับการตำรวจนครบาลวัดพระยาไกร

ที่นางสาวนับประพาตันตระกูลหรือแพทย์นับประพานักแสดงชื่อดัง

เมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะคะ
โดยบอกว่าเบื้องต้นทางฝ่ายญาติของดาราสาว
ได้เข้ามาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลวัดพญาไกร

โดยดาราสาวไม่ได้เดินทางมาด้วย
และทางญาติก็ยืนยันว่าแพทย์นับประพา
ไม่ได้มีส่วนร่วมก่อเหตุดังกล่าว
ขณะที่คู่กรณีซึ่งสวมเสื้อสีฟ้า

ก็ยังไม่ได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะคะ
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
อยากให้ฝ่ายหลานสาวของแพทย์นับประพาและคู่กรณี
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เพื่อจะได้มารับทราบพฤติกรรมการก่อเหตุ

นอกจากนี้ยังรอใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาล
เพื่อประกอบสำนวนในการพิจารณาคดี
ว่าใครมีความผิดในข้อหาใดบ้าง
อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับแพทย์นับประพาและหลานสาว
เคยถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายมาแล้ว
ในพื้นที่ตำรวจนครบานยานาวา
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมคลิปเหตุการณ์
แบบเต็มๆได้ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐนะคะ